เขาตกใจมากเลยคือไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะ
ประตูบ้านของเขาเนี่ยทำไมเหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาแทะ
มาทำให้มันแบบฉีกให้มันขาดแบบไม่มีสาเหตุ
กลุ้มใจมากถึงขั้นว่าอ้าวขอติดกล้องวงจรปิดดูซิว่าตกลงเอ๊ะ
อะไรกันแน่ที่มันมาทำลายประตูบ้านของเขาค่ะ

อันนี้มันสารคดีสัตว์โลก นั่นน่ะสิใช่

แทะประตูแทะไปจนกว่ามันจะได้ในสิ่งที่มันพอใจ
หลังจากที่มันได้ในสิ่งที่มันพอใจแล้ว
มันก็จะเข้าไปในบ้านหลังนี้เพื่อไปหาเหยื่อ
พอมันได้เหยื่อแล้วมันก็จะทำการกัดกินเหยื่อของมัน
ในที่สุดสุดท้ายมันจะไปติดกับดักของคน
เอาล่ะครับใครที่สนใจนะครับ
อยากจะได้ผู้บรรยายสารคดีนะครับที่เป็นเสียงของผู้หญิงติดต่อมาได้นะครับ
ทางเฟซบุ๊คแฟนเพจอะไร หรือว่า inbox
เออดูเพลินฟังเพลินเหมือนดูสารคดีสัตว์โลก
คือให้ดูว่าไอ้เจ้าตัวไหนกันแน่ที่มันมาทำให้ประตูบ้านของฉันพัง
แล้วคุณดูสิหลักฐานเนี่ยคือเห็นชัดชัดมาก
มุมข้างมุมบนมุมตะแคงมุมนอนเหลืออีกนิดนึง
มุมใต้มุมใต้ฝ้าใต้พื้นนะคะยังถ่ายไม่ได้

นั่นน่ะสิคุณแล้วคุณดูนะมันมันกัดแทะตัวแค่นี้นะแต่มันกัดแทะพลังทำลายล้างของมันอะ
จริงมันแท่งจริงคือสภาพนี้คือเจ้าของบอกว่ามันทำจริงนะ

ดิฉันบอกแล้วสุดท้ายมันจะเข้าไปในบ้านของเหยื่อ
และมันจะติดอยู่ในกรงดักหนู

เจ้าของบ้านก็เลยจับตัวได้ใช่ไหมไป

ก็เอาตัวไปทำแผนมันก็เลยทำให้ดูอย่างที่เห็น

งานนี้บอกเลยว่าไม่ได้จับส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่อย่างใด
แต่เดี๋ยวจะไปปล่อยในป่าไปไกลไปอยู่ในที่ที่มันห่างไกลบ้านเรือนผู้คนกันหน่อย
กลับคืนสู่ธรรมชาติต่อไปจะได้หลับเต็มตื่นนะคะไม่ต้องกังวล
หมายถึงเจ้าของบ้านจะได้ไม่ต้องกังวลกับไอ้เจ้าหนูตัวนี้
ไม่งั้นก็ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กตรงประตู
แล้วคุณรู้ไหมว่าหนูมันร้ายมากคือบ้านดิฉันมีหนูแล้วจับได้บ่อยมากเลยนะ
ดักหนูได้บ่อยมากเลยคือมันแทะแทะทุกอย่างมันเคยแทะแบบแทะเข้าไปในรังอะ
เป็นรูเลยอะรังกลางกระดาษนะมันเข้าไปได้ไปกินเหมือนมีรังผลไม้ใช่ไหม

แมวไงแล้วตอนนั้นแมวมันตายไปแล้วหลังจาก
นี่หนูยึดคลองเลย เอางั้นไปเลี้ยงแมวเลี้ยงแมวคุณไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น